เรื่องนอนเป็นเรื่องใหญ่ถ้าคนกำลังจะนอนแล้วก็มีกลุ่มคนมาสร้างความรำคาญเนี่ย
มันทนไม่ได้ หงุดหงิดครับนะฮะคนแก่นี่ความดันขึ้นเลยนะฮะ หงุดหงิดนะ
กลุ่มเด็กแว้นคุณผู้ชมไม่หลับไม่นอนไปทำให้ชาวบ้านที่ฉะเชิงเซา
เขาอดรนทนไม่ไหวออกมาถ่ายคลิปแบบนี้แหละครับ

มันคงไม่ง่วงอะเนาะกลางคืนถนนมันก็โล่งด้วย
ครับ นะมีทั้งคลิปที่ชาวบ้านถ่ายแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาบอกว่ามากันทุกคืนตั้งแต่สองทุ่มหนุนยันตีสอง
โอ้โหแล้วนอนตอนไหนอะ ไม่รู้ไปนอนกันตอนไหนนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่านี่เขาอยู่ที่ตำบลคองเปรงอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
ทนไม่ไหวออกไปนั่งอัดคลิปดูซิจะไปกันไหมก็ไม่ไปหรอก
แล้วเอาคลิปนี้มาให้นักข่าวดูบอกว่าเนี่ยนะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
แว้นรวมตัวกันแข่งรถจักรยานยนต์
ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนสายรอพชซอยปองพล

นะฮะในบ้านบางคนมีคนป่วยเป็นเบาหวานเป็นความดันความดันขึ้น
บางคนต้องหามส่งโรงพยาบาลกันนะครับอืม

แล้วแล้วเขามาช่วงเวลาไหนพี่
มาตั้งแต่สองทุ่มยันตีสองตีสามเลยครับ

นะทีมข่าวเราได้รับการร้องเรียนมาก็ลงไปสำรวจถนนสายนี้
มันเพิ่งปรับปรุงใหม่คุณผู้ชมลาดยาง
แต่ทำไมบนถนนมันมีการเอาสีสเปรย์ไปฉีดด้วยนะ

เคยแจ้งตำรวจไปหลายต่อหลายครั้งตำรวจมาเขาก็ไปแล้วครับ

วัยรุ่นเขาไม่ได้กลัวกฎหมายก็จะแข่งกันทุกวันเหมือนเดิมนะก็ฝากเตือน
นำท้องถิ่นเอ่ยช่วยแก้ปัญหาให้จริงจัง
เพราะชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วนะอยากจะนอนอย่างสบายใจนะ
ปัญหาเรื่องของเด็กแว้นก็เป็นปัญหาคลาสสิกแล้วก็ยังแก้ไม่ได้